คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
ที่บ้านของคนที่เขาเป็นคนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
เจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบนะครับ
สุดท้ายเนี่ยถูกลูกหนี้นะฮะทำร้ายจนเสียชีวิต
คาดว่าเป็นการฆ่าปิดหนี้ฆ่าล้างหนี้
แล้วพฤติกรรมในการก่อเหตุต้องบอกว่าโหดเยี่ยมมากนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เมื่อวานนี้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
ปราศาสตร์เนี่ยนั่งอยู่กับโต๊ะเห็นไหมฮะ
กำลังก้มเหมือนกับเขียนกำลังดูบัญชีอยู่

ทำทีเป็นยืนยืนโทรศัพท์อยู่แล้วนี่

จนเขาแน่นิ่งไปแล้วก็ฟาดทีสุดท้ายอีกทีนึงเนี่ย
ประสาทแกก็ล้มลงไป

พอก่อเหตุเสร็จก่อนจะออกไปเนี่ย

มูลค่าร่วมล้านนะฮะทรัพย์สินที่ได้ไป นี่ครับคนก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวนะฮะ
รู้ตัวแล้วนะครับเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจนว่าคือใครนะครับ
นี่คือนายจรรย์เตชะตามีชื่อเล่นชื่อต่องอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เขามีฉายาว่าต่องหมี่เกี้ยวบ้านฟ่อนนี่ฮะนี่ในต่องนะครับ
ตอนนี้กำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักของปราศาสตร์
ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ปราศาสตร์หรือว่านายอนันตสินกอบธัญกิจอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบ
อยู่ในพื้นที่นะครับ กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกำลังดูบัญชีอยู่นะครับ
ต่องเนี่ยมาหาแล้วทำทีเป็นยืนคุยโทรศัพท์อยู่ ก่อนจะใช้มือซ้ายเนี่ย
ดึงค้อนที่พกอยู่ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลังแล้วไปกระหน่ำตีประสาทตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยตีไปหกทีนะฮะ
แกตกเก้าอี้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านในต่องก็ไปหยิบกระเป๋าสะพายนะครับ
แล้วก็ทรัพย์สินของประสาทก่อนจะหลบหนีไปนะฮะ อันนี้ช่วงบ่ายนะ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
จนสามทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงมารู้ข่าวกัน นะเพราะว่าภรรยาของปราศาสตร์เนี่ยกลับมาที่บ้าน
มาถึงก็เห็นสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
กู้ภัยก็มานะครับ ซึ่งจากการชนะสูตรเบื้องต้น พบว่า มีบาดแผลที่ศีรษะเนี่ยลักษณะถูกตีอย่างรุนแรงนะครับ
ปมเหตุเชื่อว่ามาจากเรื่องการฆ่าล้างหนี้เพราะในต่องคือลูกหนี้เงินกู้นอกระบบของปราศาสตร์
นี่นะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้คุณเบิร์ตวีรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุ ยังมีคราบเลือด หลงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ
ญาติญาติก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของนะแล้วก็ต้องเตรียมเอกสาร
ไปติดต่อขอรับศพนะครับ บนโต๊ะที่ปราสาท
นั่งทำบัญชีอยู่ฮะมันก็เหมือนกับโต๊ะกินข้าวนี่แหละ
มีสมุดบัญชีจดบันทึกรายนามลูกหนี้บุคคลต่าง
ที่ยังถูกวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หัวกระดาษเนี่ยที่เปิดค้างเอาไว้เนี่ยลงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมคือเมื่อวานนี้
แกมีบัญชีลูกหนี้อยู่สามสิบกว่าคนนะ นี่นะฮะขออนุญาตเบลอไว้ก่อนกันแล้วกัน
เดี๋ยวตำรวจเขาคงขยายผลต่อแต่มันก็ชัดเจนแหละว่าใครทำร้ายประสาท
จนเสียชีวิตค่ะนะฮะในต่องที่ก่อเหตุเนี่ยในต่องผู้ต้องหาเนี่ย
ในบัญชีตรงนี้คือลูกหนี้ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมเขียนไว้ว่าต่องเห็นไหมฮะ
แล้วเพิ่งจ่ายดอกเบี้ยไปล่าสุดเนี่ย ห้าร้อยบาทนะครับ คำถามคือเอ้า ค่ะ
แล้วมาฆ่าล้างหนี้มาฆ่าปราศาสตร์ทำไม นะครับ ภรรยาของปราศาสตร์นะฮะ ชื่อคุณป้าน้อย
นะครับ อายุห้าสิบปี ปราศาสตร์นี่อายุหกสิบสี่นี่ภรรยานะครับป้าน้อย
คือแกบอกว่าเมื่อวานนี้ แกออกไปขายของตั้งแต่
เช้ากลับมาบ้านก็นู่นอะสองสามทุ่ม ปกติ สามีเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว
แต่ช่วงบ่ายจะโทรหากันทุกครั้งเมื่อวานสามีไม่ได้โทรหา
นี่นะมันก็ดูผิดสังเกตหน่อยก็โทรกลับมาหาสามี
แต่ไม่มีคนรับสาย เลยบอกให้ลูกสาวกับหลานเนี่ยช่วยกันโทร
แต่สามีก็ยังไม่รับสายนี่ขวามือนะฮะปราศาสตร์นะครับ
เมื่อวานขายของเสร็จช่วงค่ำก็รีบกลับมาที่บ้าน
มาถึงบ้านอุ้ยไฟมืดปิดสนิทเลยไฟ
ไม่มีใครเปิดไฟที่บ้านเลยก็เข้ามาในบ้านแล้วเปิดไฟ
ก็เห็นสามีเนี่ยลักษณะเอ็นล้มอยู่แถวเก้าอี้
พอเข้าไปดูใกล้พบว่าเลือดเต็มเลยนะฮะเสียชีวิตแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุคือในต่องนะฮะดูจากภาพในกล้องวงจรปิด ค่ะ
ต่องเป็นลูกหนี้มากู้ยืมเงินสามีสองหมื่นบาท
ซึ่งความจริงแล้วในต่องก็ดูเป็นลูกหนี้ที่ดีนะ
จ่ายดอกเบี้ยทุกงวดนะฮะไม่เคยค้างค่างวดเลย
คนนี้เป็นเป็นใครความสำคัญคืออะไร คนที่เคยกู้ไป เขากู้ไปเท่าไหร่ ลูกค้าของแก แค่สองหมื่นเองส่งวันละพันน่ะ แต่ไม่เคยมีปัญหานะ
ถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อ ยี่สิบแปด
สิงหาคมนะครับก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันนะฮะในต่องเนี่ยเพิ่งมา
หาสามีนะครับนี่เห็นไหมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมมีผ้ากัน
เปื้อนมาด้วย มาเนี่ยมาขอปิดยอดมาบอกกับปราศาสตร์ว่าผมจะขอ
ปิดยอดทั้งหมดเลยที่กู้อยู่เนี่ยสองหมื่นบาทค่ะปราศาสตร์แกก็
ลดให้นะลดให้เงินต้นจากสองหมื่นจะปิดยอดทั้งหมดใช่ไหมลด
ให้เหลือหมื่นแปดเนื่องจากที่ผ่านมาก็จ่ายดอกเบี้ยมาตลอด ค่ะ
ไหมฮะ ทีนี้ เมื่อวานเนี่ยนะถึงเวลาเนี่ย ในต่องเนี่ยจะต้องมา
จ่ายเงินต้นที่ว่าจะปิดยอดใช่ไหมครับที่ว่าลดให้เหลือหมื่น
แต่พอถึงเวลาในต่องมาบอกนะฮะบอกว่าไม่จ่ายแล้ว ผมขอ
ล้มเลยก็แล้วกัน ถามว่าล้มคืออะไรคือ ไม่ปิดยอดแล้วก็ไม่ โอ้โห
ผ่อนต่อไม่จ่ายด้วย อ่านี่ฮะมาบอกว่าอย่าง ก็คือเทไว้อย่างนั้นเถอะ
นี้แล้วเมื่อวานในต่องก็มาหาอีกรอบนึงนะ คราวนี้ก็เลยเนี่ย
มาก่อเหตุอย่างนี้เลยแอบเอาค้อนมาด้วยนะครับ ตอนที่กำลัง
ผลออยู่นะครับ ฟาดเข้าไปทำร้ายไปเลยนะฮะจนประสาทแก
เสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะนะครับแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปซึ่งใน
กระเป๋าของปราสาทที่เอาไปเนี่ย มีทองคำแท่งมีแหวนเพชร
มีสร้อยคอทองคำมีกำไรข้อแขนทองคำมีพระเครื่องด้วย
เกือบหนึ่งล้านบาท นี่หนี้ก็ไม่จ่ายเขา ใช่ฆ่าเขาด้วย

คือเนี่ยปราสาทเนี่ย
ภรรยาบอกว่าประสาทแกทำธุรกิจ
ปล่อยเงินกู้นอกระบบมาเป็นสิบปีนะครับ

จะมาถูกฆ่าล้างหนี้แบบนี้
ซึ่งความจริงแล้วเงินมันคือแค่สองหมื่นใช่ไหม

ทุกผู้ชมครับมีป้านกที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับ

แล้วปกติเนี่ยผู้ตายก็เป็นคนพูดจาเสียงดัง
กเวกโวยวายแต่ไม่เคยมีปัญหากับใคร

ส่วนมากก็ชาวบ้านด้วยกันทั้งนั้นนั่นแหละนะเข้าออกบ้านของประสาทเป็นประจำ
ยอมรับว่าตกใจเหมือนกัน แต่ก็แปลกใจอยู่ที่เมื่อวานนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะ
แม้กระทั่งเสียงรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาก็ไม่ได้ยินเสียงเลย
อืมก็เห็นเขาก็บอกว่ามันเอามานานแล้วอะ
ถ้าจะเอาเงินมาส่งหรือว่าจะเอาต่อหรือไงเนอะ
ปีศาจเขาคนเสียงดัง

ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับครอบครัวได้
จัดเตรียมดอกไม้ทูบเทียนของเส้นไหว้นะฮะ
นิมนต์พระสี่รูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่บ้านของประสาทเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะตรงจุดเกิดเหตุ
ก็ตามความเชื่อของชาวเหนือนะครับ

ส่วนร่างของประสาทก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่นู่นนะครับที่อุทัยธานีนะฮะ เรา
ไปที่บ้านของในต่องนะฮะคนก่อเหตุนะครับ
ได้เจอกับภรรยาของในต่องนะครับต่องหมี่เกี้ยวบ้านฟ่อนนะ
เธอบอกกับคุณวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องเลยนะว่าสามีเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบ
กู้เงินประสาทมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยซึ่งก็คือหลังก่อเหตุแล้วใช่ไหม

ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีที่บ้านปราศาสตร์
ช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ย ในต่องนี่ยังมาช่วยเมียขายก๋วยเตี๋ยวตามปกตินะฮะ
นี่ทุ่มนึงก็ยังมากินข้าวที่บ้าน

กินข้าวเสร็จสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วเข้านอนตามปกติไม่มีพิรุธอะไรเลย

แล้วอยู่สักพักเนี่ยสามีก็เดินออกจากห้องแล้วหายไปเลย
แป๊บเดียวตำรวจก็มามาถึงบ้าน

หรือรู้ว่าเดี๋ยวเมียประสาทจะกลับมาตอนค่ำ
จะต้องเห็นแน่ว่าประสาทเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยมาอยู่บ้านตอนเย็นค่ำแล้วก็ออกไป

เธอบอกเธอไม่คิดเลยว่าสามีเธอจะถึงขั้นแบบฆ่าคนได้ขนาดนี้
เพราะปกติก็ดูเรียบร้อยพูดเพราะ
ขายก๋วยเตี๋ยวมาแปดปีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยมีปัญหาหนี้สินด้วย
คาดว่าสามีอาจจะไปแอบเล่นพนันออนไลน์

ทำตัวปกติค่ะ
ไปช่วยขายก๋วยเตี๋ยวกลับมาบ้านก็มาอาบน้ำนอนกัน

พี่ก็สวดพอดีเขาก็เปิดประตูออกมา
เราก็คิดว่าคุยโทรศัพท์หรือเข้าห้องน้ำ

ก็มาตกใจตำรวจเข้าบ้าน

ก็คือเขา เขาเคยพูดบ่นให้ฟัง

อ่านี่ฆ่าล้างหนี้

ไว้ก่อนนะครับกำลังติดตามตัวอยู่นะฮะ คาดว่าอาจจะไปกบดาน
อยู่แถวพื้นที่ทางภาคเหนือนี่แหละนะฮะตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับ